แต่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองย้อนกลับไปฟังกันหน่อยว่า
แต่ละคนเขาให้สัมภาษณ์ว่ายังไงกันบ้าง

แล้วอะไรที่ทำให้ครูปรีชามั่นใจ
ว่าลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทเป็นของครูปรีชาจริงๆ
และครูปรีชาเคยให้สัมภาษณ์อะไรมาบ้างนะคะ

ครูปรีชาเขาพูดตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเลยนะคะว่า

ครูเนี่ยเป็นพ่อพิมพ์ของชาตินะ
ด้วยอาชีพด้วยหน้าที่การงานไม่โกหกแน่นอน
ยืนยันว่าลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทเป็นของครูจริง
แล้วครูปรีชาก็จะพูดย้ำ
ซ้ำหลายครั้งหลายวันที่สื่อมวลชนไปสัมภาษณ์
ครูก็จะพูดคล้ายเดิมคุณภาคภูมิ

ใครเป็นขบวนการกันแน่นะครับ ขอบอกได้เลยว่า
สิ่งที่คุณครูทำคุณครูรับราชการมา ยี่สิบ กว่าปี
ทำไมคุณครูต้องเอาชื่อเสียงเกียรติยศของครูไปนำเสนอ

แค่ลอตเตอรี่ห้าใบเนี่ย ฐานะของคุณครูสองคนสามีภรรยา
เรียนแจ้งนะครับ ผมมีภรรยาเป็นหัวหน้าตึกตาหูคอจมูก
โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
ดังนั้นสองคนสามีภรรยาเนี่ยมีเงินเดือนประมาณแสนกว่าบาท

ดังนั้นถามว่ามีค่าใช้จ่ายอะไร
เรามีความจำเป็นจะต้องไปโกงเงินคนอื่นเขาไหม
ขอตอบได้เลยนะครับเราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใคร
แต่ที่เราทำเราแสดงสิทธิ์ของตัวเราเอง
ว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของเรา เมื่อเราทำตกเราก็ต้องไปแจ้งความ
สังคมครหาบ้างอะไรบ้างนะแต่คุณครูก็ไม่ไม่ไม่คิดอะไร
ให้อภัยเขาเพราะว่าถือว่าอโหสิกรรมให้เขา

คุณครูไม่มีเวลาที่จะมานั่งออกสื่อครับ
ก็ต้องทำหน้าที่สอนหนังสือ
จริงแล้วคนทุกคนไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
แต่ครูเป็นปูชนียบุคคล ครูเป็นแบบอย่าง
และเป็นครูต้นแบบในหลายเรื่อง
ครูประมาณเป็นผู้ที่มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู
มีมาตรฐานการทำงานนะครับ
จากประวัติของครูเนี่ยเป็นไม่เคยละทิ้งหน้าที่ราชการ

มีรางวัลเกียรติยศต่างๆรองรองรับ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่การันตีได้ว่า
คุณครูเป็นคุณครูแบบไหน
สำหรับครูคนหนึ่งที่ทำงานมา ยี่สิบห้า ปีเนี่ย
กว่าปีนะนะ รางวัลมากมาย
กับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งทำงานมากกว่าครูอีก

ยืนยันได้ไหมคะว่าเราไม่ได้โกหก
ยืนยันได้เลยครับว่าคนเป็นครูไม่มีการโกหกครับ
แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
ผมเป็นครูเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ
ทำไมครูคนหนึ่งจึงต้องไปแจ้งความ
ทำไมครูคนหนึ่งต้องไปเรียกร้องสิทธิ์
เพราะครูคนนี้ทำลอตเตอรี่หายจริง

มีพยานยืนยันมีหลักฐานยืนยัน

และมีกล้องวงจรปิดเท่านี้จบไหมครับ
นี่ค่ะคือประเด็นแรกของครูปรีชา
ครูปรีชาจะย้ำถึงความเป็นครู
ความเป็นพ่อพิมพ์ของชาติ
อ้างถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีของความเป็นครูนี่แหละ
ยืนยันว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทจริง

พูดหลายครั้งหลายหนหลายวันนะครับ

ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ครูพูดบ่อยเหมือนกัน

หลักความจริงต่างกับหลักความเชื่อ
ตอนนี้สังคมไทยกำลังตกอยู่ในกับดักความเชื่อ

ความจริงทุกอย่างต้องจบที่สารยุติธรรมเท่านั้น
ครูพูดเรื่องราวเหล่านี้หลายครั้งหลายหนเมื่อสื่อไปถามค่ะ
แค่คุณครูทำลอตเตอรี่หล่นและลอตเตอรี่นั้นถูกรางวัล

มีแม่ค้ายืนยันหลายท่านว่าคุณครูซื้อจริง

เมื่อจ่ายเงินแล้วแสดงว่าคุณครูซื้อจริงจริงไหมฮะ
สิ่งต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณครูขอขอเน้นย้ำว่ามันเป็นเรื่องของ

ก็ฝากผู้ชมและประชาชนชาวไทยทั้งประเทศไทยนะครับ
ทำไมคุณครูถึงไม่ลุกออกมาพูด

คือรักความจริงก็รักความเชื่อ

ต้องเอาหลักฐานต่าง
เข้าในกระบวนการศาลถูกต้องไหมครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีบุคคล

สิ่งต่างๆไป
ให้สื่อบ้างอะไรบ้าง

นะครับไม่เผชิญตามความเชื่อ
ดังนั้นคนที่เผชิญในความเชื่อเนี่ย

เข้าสารกระบวนการสารรออยู่

ก็คือหลักฐานสำคัญ

ครูบอกว่าครูมีพยานบุคคล

ครูมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

ไปให้ตำรวจเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะคะที่เห็นคนก้มเก็บอะ
แต่ครูพูดเรื่องนี้มาตลอดลองฟังดูนะคะ
คือรักฐานของครูมีเยอะครับ

การพิสูจน์ทรัพย์ก็จะต้องใช้กระบวนการ

อันนี้ก็ขอเก็บไว้ในกระบวนการศาล

เจอพยานเจอรักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
เจอหลักฐานต่างที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่ง

แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า
ลอตเตอรี่อันนี้เป็นของใครทำหล่น

ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน

ว่าความจริงคืออะไร

ว่าจะไปสู้ในชั้นศาลหลักฐานต่างเหล่านี้
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังอีกหนึ่งเสียงสัมภาษณ์นะคะ
เป็นเสียงสัมภาษณ์จากพยานบุคคลที่สำคัญมากในคดีนี้
อย่างที่บอกว่าคนนี้เป็นนางเอกของเรื่อง
เจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์
เป็นเสียงสัมภาษณ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
เจ๊บ้าบินยืนยันว่าเลือกลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดสอง
มาให้ครูปรีชาหนึ่งชุดจากทั้งหมดสามชุด
บอกให้หาสองหกให้หน่อยพูดสองตัว
แต่โดยที่เราชอบเจ็ดเราก็เลย คอมเมนต์ไปที่เจ็ด
ว่าจะต้องเอาเจ็ดสองหกหรือเก้าสองหก

เราก็เลือกมาชุดเดียวเพราะต้องการ save ต้นทุนให้ลูกค้าด้วย
แล้วก็ได้เจ็ดสองหกมา

ขายให้กับมือจริงมีคนมาแบ่งก่อนหน้านั้น

ครับ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้น ครูปรีชามารับไปแล้ว ก็ ยืนทักทายกับเพื่อนเพื่อนก็ ขอดู
เพื่อนเห็นด้วยว่า เลขมาถึงมือครูปรีชาแล้ว
เพื่อนที่ทักทายครูปีชาเห็นด้วยว่าครูปีชาซื้อหวยใบนั้นไปแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนโดยตรงคือเขาเป็นลูกค้าของเจ๊เกียว ก็เห็นเลขด้วยว่า ครูปรีชาได้เลขจากมือเราไปแล้วเป็นเจ็ดสองหก ครับ อืมแต่
คุณป้ารัตนพรยืนยันใช่ไหมว่าคุณครูปีชา
ระยะหลังก็ไม่ได้ยินเสียงสัมภาษณ์ของเจ๊บ้าบินเลย
หลังจากที่เจ๊บ้าบินไปให้ข้อมูลกับทางกองปราบ
ใช่ เจ๊ก็ปิดบ้านไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

แต่ว่าสิ่งที่คนตั้งข้อสังเกต
ท่านผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาทางข้อความที่หน้าจอของเราด้วย
บอกว่าก็เจ็ดสองหกจริง
ซื้อกันจริงขายกันจริงแต่เลขข้างหน้ามันใช่หรือเปล่าล่ะ
มันใช่๕๓๓๗๒๖ที่ถูกรางวัลไหม

ทางตำรวจเองก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้
ว่าเป็นความเข้าใจผิดของแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เข้าใจผิดว่าขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้กับครูปรีชา
ความเข้าใจผิดเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นคดีความที่วุ่นวายแบบนี้